คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่พี่ฟ้าคนสวยของเรากันบ้างดีกว่า

นี่กลับมาถึงเมืองไทยไม่ได้มายืนเต้นอย่างเดียวนะพี่แจ๊ค
ปฏิบัติภารกิจกันอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแต่ละวันเลยจ้ะ

ไปเลยค่ะไปกับคุณแม่เนยโชติกา
ไปมอบน้ำใจดีให้กับน้องที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นกันด้วย
บอกว่าเป็นคนสวยเป็นคนใจดีด้วยนะ
แล้วเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมาก

ใช่น้องลาลินน้องอาคินนะลูกสาวลูกชายไปกันหมดเลยพี่แจ๊ค
เมื่อวานนี้ค่ะพี่อิงฟ้ากับคุณแม่เนยไปกันหมดค่ะ
ครอบครัวคุณสามีน้องลาลินน้องอาคินไปกันที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้น
เพื่อร่วมบริจาคสิ่งของและเงินมูลค่าหนึ่งแสนบาท
เนื่องจากว่าครบรอบเจ็ดปีธุรกิจเครื่องสำอางของแม่เนยไง
ก็เลยถือโอกาสนี้ไปทำบุญนะคะ
โดยพี่ฟ้าไปในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ
และที่สำคัญก็เป็นการทำบุญวันเกิดล่วงหน้าให้กับน้องอาคีนลูกชายของแม่เนยด้วย
เรียกว่าน้องที่มูลนิธิเนี่ยอิ่มท้องด้วยฟู้ดทรัคอาหารไอศครีมเพียบเลยพี่แจ๊ค

งานนี้นะคะอิงฟ้ากับแม่เนยเขาบอกว่าอยากจะแบ่งปันสิ่งดีให้กับเด็กที่นี่
ซึ่งแม่เนยเองเนี่ยก็อยากต้อนรับอิงฟ้าด้วยหลังจากที่ได้ตำแหน่งจากเวทีระดับโลกมา

รายได้จากการไลฟ์ขายแป้งโชว์ในรอบที่แล้วเนี่ยค่ะก็มาบริจาคได้ยอด หนึ่งแสน บาทในวันนี้ค่ะแล้วก็มีซื้อของสมทบทุนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความตั้งใจของน้องเลย ที่นี่ก็คือเด็กค่อนข้างที่จะเยอะมากๆด้วยค่ะทำให้น้องๆเขามีรอยยิ้ม
แล้วก็วันนี้ก็ได้ทานของอร่อยๆด้วย ต้อนรับน้องกลับมาด้วยแบบได้มาทำบุญแล้วก็เราก็รู้สึกดีอะค่ะ
สวยทั้งคู่เลยอะ สวยทั้งคู่เลยแต่ว่าพี่ฟ้าของเรามาในลุค daddy หล่อเหมือนกัน

ใช่แอบไปส่องในไอจีพี่ฟ้าลงรูปพี่ฟ้ากับคุณพ่อเปรียบเทียบกัน
หล่อใครหล่อกว่ากันต้องบอกว่าคุณพ่อพี่ฟ้าก็หล่อนะ
ขวบแล้วก็อิ่มเอมเปรมปรีไปด้วยกันนะคะจริงเนี่ยน้องเกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ
ซึ่งแม่เนยเองก็บอกว่าวันจริงเนี่ยนะก็คงจะไปวัดแล้วก็พากันไปทานข้าวแบบเรียบง่าย
ส่วนของขวัญวันเกิดที่จะให้ลูกชายแม่เนยเขาก็บอกนะคะว่า
เป็นของที่น้องอคินชอบและเป็นของเกี่ยวกับตัวเลข
หลายคนอยากรู้แล้วไปฟังแม่เนยกันดีกว่าจ้ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกิดวันนี้
ก็ต้องอธิบายว่าทำบุญวันเกิดล่วงหน้านะอะไรอย่างนี้
เด็กชอบตัวเลขค่ะเขาก็จะนับว่าแบบพี่มากันกี่คนอะไรอย่างนี้
คือด้วยความที่เขาชอบตัวเลขมากเขาจะเป๊ะเรื่องตัวเลขว่าวันเกิดเขาวันที่เก้านะ
แล้ววันนี้วันที่หกอยู่เลยขวัญอาคินคือง่ายมากเลยค่ะ
แม่ก็เข้าไปดูอะไรที่มันเป็นตัวเลข
เป็น ตัวเลข ค่ะอืม เนี่ย เขาชอบตัวเลข อีกหน่อยก็จะ ได้รู้แล้วแหละ ค่ะนะ
ว่าน้องอาคินเนี่ยเขาจะให้เลขพวกเราหรือเปล่า เขาหล่อขึ้นทุกวันทุกวันนะ เออ นะ พวกเราชอบ ตัวเลขเนาะแต่ เอ็นดูมากเลยเพิ่งได้เห็นนะคะทั้ง family เขานะคะ
สามีเขาว่างานดีแล้วลูกเขาน่าเอ็นดูทั้งคู่เลยเนาะ
เป็นครอบครัวที่แบบน่ารักมากเลย perfect อะพ่อก็พ่อก็หล่อแม่ก็สวยลูกก็น่ารัก เออนะคะ เลิศมาก
ช่วงนี้งานบุญบ่อยเนาะ นะคะ ใช่